มาดูเหตุการณ์นี้กันบ้างภัยของคนที่อยู่ริมถนนค่ะ
คุณผู้ชมเราได้เห็นภาพไปแล้วเมื่อก่อนปิดเบรกนะคะ
รถบรรทุกคันหนึ่งเนี่ยหักหลบค่ะแล้วก็พุ่งเข้าชน
ร้านขายของที่อยู่ริมทางในตลาดโต้รุ่งมีคนบาดเจ็บและมีคนเสียชีวิตด้วย
ค่ะ อื้อหือ กวาด เนี่ยค่ะเป็นนาทีที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
คือต้องบอกว่ากวาด ร้านค้าเนี่ยพังไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาที่ถนนสายสามสามหนึ่งขาเข้าสัตหีบนะคะ
คือก็ต้องบอกว่าพื้นที่อยู่ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่าร้านอาหารถูกชนพังเสียหายข้าวของ
กระจัดกระจายเกลื่อนถนนค่ะรถบรรทุกสี่ล้อคันนี้เนี่ยนะคะ
สภาพก็พังยับเยินแล้วก็พบผู้บาดเจ็บอีกสี่รายด้วยกันนะคะ
เป็นผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่งกู้ภัยต้องประถมพยาบาลนะคะ
แล้วก็นำตัวไปให้คุณหมอรักษาค่ะผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของร้านอาหาร
ตามสั่งคุณสริญญาบอกตอนนั้นกำลังเก็บร้านเลยเพราะว่าเที่ยงคืน
แล้วเธอเนี่ยเก็บร้านไปก็ได้ยินเสียงรถเบรกดังมาแต่ไกลเลยค่ะ
ไม่รู้หักหลบอะไรมาหันไปดูอีกทีพุ่งมาแล้วค่ะ
แต่ตัวเองเนี่ยหลบได้ทันนะคะแต่พ่อเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
คนงานที่ร้านสองคนก็บาดเจ็บเหมือนกันแต่ว่าคนงานของร้านข้างเนี่ยค่ะ
สาหัสเลยแล้วก็สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
โหคือมันพุ่งมาชนเต็มอะนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยทราบชื่อว่านางสาวเรยอนนะคะเป็นชาวกัมพูชาค่ะ
มันยูเทิร์นออกมาแต่มันตีวงกว้าง
แล้วคนงานของเราบาดเจ็บหรือไง พ่อหนู
ว่าเจ็บแขนถลอกแล้วก็คิ้วแตกจมูกแตกแต่ว่าคนงานร้านข้างร้านกับกัมพูชานะกัมพูชาร้านลาบตาย คน เนี้ยเขานั่งล้างจานอยู่ตรง คนนั่ง
ล้างจานอยู่ตรงนู้น รถมันก็มาเร็วด้วยเขาหลบไม่ทันแหละที่แรก
โอ้โหพังเละเทะเลยนะคะคือคนขับรถบรรทุกเนี่ยเขาบอกว่าเจอรถเก๋งเนี่ย
ขับตัดหน้าเขาหักหลบแล้วก็เลยเนี่ยค่ะสุดท้ายพุ่งเข้าจนร้านริมทางแบบนี้ค่ะ ครับ